คุณผู้ชมฮะไปที่อุดรธานีผมเชื่อว่าน่าจะได้เห็นกันแล้ว
พระแนนที่ใส่จีวอนอยู่เนี่ยนะ
แต่ว่ารักษณะดูเหมือนพยายามโชว์เรือนร่าง

มีรอยสักเป็นรูปมงกุฎตรงอกซ้ายแบบนี้

ใครดูก็บอกไม่เหมาะสมแต่ต้องฟังท่านหน่อยว่าท่านชี้แจงอย่างไร

อันนี้มันมาจากเพจอีซ้อขยี้ข่าวสองครับ

พระสงฆ์รูปนี้มีรอยสักเปลือยท่อนล่าง
แล้วก็ข้อความว่าเกือบทุกคืนจะต้องออกมาบินทบาทกับญาติโยม
ด้วยการงัดบวบโชว์ในแชทนะ
เหรอก็คือโชว์ท่อนล่างเนี่ยนะ
โชว์ท่อนล่างเลย อ่าไม่ใช่ บวบที่ใช้ผัดไข่อะนะ ไม่ใช่อย่างนั้นอีกต่อไปตั้งแต่มีข่าวเรื่องฉันบวบ
แล้วส่วนใหญ่มักจะมากับพระด้วยนะบวบเนี่ย
ก็จะมีภาพที่ยืนอยู่กับญาติโยมแล้วออกมาทำบุญ
แล้วก็เซลฟี่ตัวเองคุณผู้ชมฮะนี่ญาติโยมนะ
ญาติโยมก็ยืนรอใส่บาทไป แล้วเขาก็เซลฟี่ตัวเองไป
อีกคลิปจะมีนะ จะมีท่านเนี่ยแหละ สวมสบงอยู่แต่เปลือยช่วงอก
ให้เห็นรอยสักชัดนะฮะ
พระรูปนี้พระแนนครับก่อนหน้านี้ท่านเคยชี้แจงไว้แล้วว่า
ก็ อัตมาโดนเพื่อนในเฟซบุ๊กซึ่งเป็นพระด้วยกันนั่นแหละ
โชว์ขนน่ะ โชว์ขนตามตัว แล้วก็โชว์รอยสักให้ดู อืม ครับ
แล้วพระแนนเคยไปยืมปัจจัยพระรูปนั้นมา สองพัน บาท
ก็เลยโดนโทรทวงโดนทวงปัจจัยแล้วก็ข่มขู่
พอมีรูปนี้ออกมาพระแนนมั่นใจโอ้โหนักข่าว
อัตมามั่นใจนะไอ้พวกนั้นแกล้งแกล้งแน่
นักข่าวก็เลยไปที่วัดแห่งนี้ครับวัดเทพสถิตอำเภอโนนสะอาดที่อุดรธานี
พระเนร ก็ ไม่อยู่นะ นักข่าวพยายามถามแต่ก็ไม่เจอไม่เจอตัวพระเนรครับ ครับ
ส่วนกุฏิของพระเนรก็อยู่ติดกับประตูทางเข้าวัด ค่ะ
แต่ว่าสีออกชมพูชมพูนะ

เจ้าอาวาสวัดเทพสถิตครับบอกว่าพระแนนหรือว่าพระภาคินัยแสนโกน
บวชมาสามพรรษาแล้ว และปฏิบัติตามกิจของสงฆ์ทุกวันนะ
แต่ว่าร่างกายอ่อนแอ แล้วเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยก็บอกให้พระแนนชี้แจง
หาทางแก้ไขแล้วเพราะว่ามันก็ไม่ใช่โทษร้ายแรงอะไรแล้วก็ไม่ได้ใช่การเสพเมถุนด้วย
เป็นเรื่องประพฤติตนไม่เหมาะสมแต่พระแนนเนี่ยไปลาศิกขาแล้วครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เขาตัดสินใจเองตอนนี้ก็เป็นแนนแล้วนะขอเรียกในแนนแล้วกัน
จากการไปคุยกับชาวบ้านก็บอกว่าอ๋อเห็นแนนอยู่นะพูดจาดีอัธยาศัยดีสมัยเป็นพระนะ
แต่ร่างกายอ่อนแอ ดูผอมชาวบ้านทุกคนรักใคร่นะแต่ดูแล้วน่าจะศึกไปแล้วล่ะ
เพราะเห็นไม่เห็นไปบินทบาทเลยปกติเห็นไปทุกวันนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่เห็นแล้ว
นักข่าวก็เลยโทรไปถามเจ้าตัวครับทิดแนนทิดแนนซึ่งศึกแล้วจริงๆด้วยนะ ชี้แจงว่า ถูกกลั่นแกล้ง ฮะ
ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าโดนแกล้งครับและไม่คิดจะกลับไปบวชอีกแล้วครับ